ปีที่แล้วใครมีเรื่องมีราวอะไรกันมาอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยนะสำหรับพี่มิกบรมวุฒิค่ะจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ของเล่นเด็กขับอยู่ในบ้านนั่นแหละปาดเข้าให้นะคะแมวมันวิ่งตัดหน้าค่ะก็เลยล้มจนได้เลือดนี่แหละค่ะช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาล่าสุดค่ะภรรยาสาวคนสวยเบ้นพรชิตามาอัปเดตอาการบาดเจ็บของสามีหน่อยว่าเอออาการดีขึ้นแล้วค่ะ
ล้ม เหมือนที่เบ้นพูดอะ

เป็นช่วงแบบ ลังเลว่าเอาไงดีพี่มิกอยากมีผู้ชายแม่ต้องผูก อยากไปหาป้าจ๋า มีอยากมีน้องอีกคนนึงไหมคะ เป็นช่วงลังเลโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
เพราะว่า ถ้าเลยปีหน้าแก่มากไม่ไหวแล้วอะ

ส่วนอีกบ้านหนึ่งพยายามกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็คือครอบครัวของพี่ชายพี่มิ๊ก
ก็คือพี่ชายชาตยดมแล้วก็พี่วิกกี้นั่นเองค่ะ
พี่ชายเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเรื่องสุขภาพส่วนตัว

ถ้ายังไม่ได้ผลคิดว่าจะต้องพึ่งสายมู

ประกาศว่าพี่ชายพยายามอยู่ค่ะ

ก็พยายามทุกวิถีทางอย่างที่ว่าธรรมชาติก็แล้ว

แล้วก็มันก็เลยเป็นขั้นตอนไป
แล้วก็ยังไม่ยังไม่สำเร็จ

กี้เขาสมบูรณ์ดีของชายเริ่มอายุเยอะ
แล้วน้องไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเริ่มคิดไปทางนั้นแล้วเหมือนกันว่าเอ๊ะวิทยา
ศาสตร์ยังช่วยไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องไปพึ่งไสยศาสตร์ โอ้ยพี่ชา ย อย่างพี่ชายว่านะ พบแพทย์แล้วถ้าวิทยาศาสตร์ช่วยไม่ได้ก็ต้องพึ่งหมออีกทางแล้วล่ะ หมอคุณไสย โอ้ยัง หนุ่มสี่สิบ สามเองโอ้นะคะ พยายาม เออนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะขอให้น้องมาไวๆ ค่ะ